มีจักรยานยนต์คันหนึ่งเนี่ยก็ขี่มาตามทาง ค่ะ
จะแซงรถตุ๊กแล้วแซงไม่พ้นบังโครนเนี่ย
เกี่ยวกับรถตุ๊กของคุณลุงเขา จากนั้นเกิดอะไรขึ้นไปดูนะฮะ ค่ะ
โอ้โหดูสิฮะ บางทีจากเรื่องแค่นิดเดียวนะพี่อุ๋ย
นี่จังหวะเมื่อกี้เห็นไหมแซงซ้ายมา แล้วจังหวะจะแซงเนี่ย
คือบังโครนหลังนี่ไปเกี่ยวรถตุ๊กหน่อยนึงนี่ปุ๊บ
แล้วก็ ชะลอแล้วก็รอตามประกบรถคุณลุงเขา ค่ะ
แล้วบอกว่าลุงเนี่ยเบี่ยงซ้ายมา โอ้โหแล้วเถียงกันใหญ่เลย
คือลุงก็บอกว่าคุณคุณขี่ไม่ดีเองหรือเปล่า
แล้วก็เหมือนภาพที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อตอนแรกฮะ ถีบใส่เลยค่ะ
ลุงแกก็คว้าไม้ออกมามั้ง
ผู้โดยสารงงเลยนะผู้โดยสารที่นั่งตุ๊กอะ

เรียกให้จอด ถ้ามีอันที่มีตัวหนังสือนี่จะชัด
เขาคุยอะไรกันนะ สุดท้ายเนี่ย ถามไปถามมาถีบลุงเขาเลย
แล้วยังต่อยแล้วยังไม่หยุดนะฮะผู้โดยสารผู้หญิงหรือว่าคนที่ซ้อนท้ายจักรยานยนต์มาด้วยก็พยายามช่วยห้าม
นี่แล้วลุงก็นี่พยายามป้องกันตัวเอง คือสุดท้ายโดนเตะกองไปนู่นอะ ค่ะ
ผู้ที่เป็นคนขับสำล้อเครื่องนะฮะหรือว่าตุ๊กนะครับคือลุงบันเทิงโหมดช้างใหญ่อายุหกสิบหกปีนะครับ
ลุงบันเทิงบอกว่าตอนนั้นขับรถมาจากตลาดตรอกถั่วงอกนะฮะ
อยู่ที่ถนนสุขสวัสดิ์ป้อมพระจุล แล้วก็เลี้ยวเข้าถนนซอยวัดแหลมฟ้าผ่า
ก็ขับมาตามปกติ มีผู้โดยสารผู้หญิงอยู่หนึ่งคนนะครับ
จังหวะที่เลี้ยวเข้าซอยบ้านแหลมเนี่ยได้หนึ่งกิโลเมตรจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ขี่ตามหลังมาซ้อนสองมา พยายามจะแซง นี่โอ้โหดูแผลของคุณลุง ค่ะ
ก็เห็นตามภาพคือจะแซงซ้ายแล้วไปเกี่ยวฟึดหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ตามมาเอาเรื่องนี่ครับ เราได้เจอกับคุณลุงนะฮะ
คุณลุงบันเทิงนะครับบาดเจ็บนะครับทุกผู้ชมครับ
ตามภาพเลยนะฮะถึงกับโอ้โหล้มฟุบอยู่ที่พื้นถนนเลย
คุณลุงบันเทิงบอกว่ามีอาชีพขับรถตุ๊กรับจ้างนะครับ
อยู่ที่ตลาดตรอกถั่วงอกนะครับแล้วก็มีอาชีพเร่ขายอาหารทะเลสดด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแปดโมงครึ่งเจ็ดมกราคม
หลังจากถูกทำร้ายก็ไปหาหมอมีบาดแผลนะฮะเบ้าตาขวานี่แตก
ตามตัวก็เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำหัวเข่าซ้ายก็ถลอก
ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องกับคนก่อเหตุมาก่อน
ก่อนเกิดเหตุก็ขับรถมาตามปกติ ไม่ได้ไปเบียดจักรยานยนต์ของคนก่อเหตุเลย

ตุแล้วนะครับ หลักฐานก็ตามภาพในกล้องวงจรปิดนะฮะ ซึ่งจะแยกเป็นสองคดีนะครับตำรวจบอกหนึ่งก็คือคดีอุบัติเหตุการเฉี่ยวชน บนถนน สองคดีทำร้ายร่างกายจนผู้อื่นบาด
เจ็บนี่คือตำรวจบอกว่าไม่น่าจะตามยาก แต่ผมว่าก็ไม่น่ายากนะ
คือดูภาพก็รู้ว่าใครอะถ้าคนแถวนั้นนะ
อย่างที่คุณลุงขับตุ๊กบอกอะค่ะถ้าขอโทษด้วยก็ดี
แต่เรื่องของคดีมันก็ต้องดำเนินการให้ถึงที่สุดนะคะ ครับ